มีเหตุสลดเกิดขึ้นกับนางแบบสาวคนหนึ่งที่เพิ่งมีผลงานเป็นนางเอกมิวสิกวีดีโอนะครับ
เมื่อเธอตัดสินใจกระโดดลงมาจากแมนชั่นชั้นเจ็ดจนเสียชีวิต
พร้อมกับเขียนจดหมายลาตายเอาไว้โดยผูกเอาไว้ที่ข้อเท้า
ญาติบอกว่าเธอป่วยด้วยโรคซึมเศร้าติดตามจากรายงานครับ
แฟนหนุ่มของนางสาวหยาดรุ่งทองเนียมหรือหวานอายุ ยี่สิบห้า ปีนางแบบสาว
อยู่ในอาการโศกเศร้าอย่างเห็นได้ชัด
รีบเดินทางมายังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
หลังทราบข่าวร้ายว่าแฟนสาวตกจากแมนชั่นหรูชั้นเจ็ด
พักอาศัยในซอยลาซานย่านบางนา
โดยร้องไห้พร่ำเพ้อถึงแฟนสาวอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งเพื่อนของเขาได้เปิดเผยว่านางแบบสาวและแฟนนุ่ม
คบหากันมาประมาณ สามถึงสี่ เดือนไม่เคยเห็นว่าทั้งคู่มีปากเสียงกัน
ขณะคืนที่เกิดเหตุแฟนหนุ่มของนางแบบสาว
ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนจนถึงรุ่งเช้า
โดยร่างของนางแบบสาวได้ถูกพบกลายเป็นศพจมกองเลือด
ในชุดเสื้อเชิดแขนยาวสีขาวกางเกงขาสั้นสีขาว
สภาพศพแขนขาหักผิดรูปกระโหลกท้ายถอยแตก
ข้อเท้าซ้ายพบกระดาษเขียนด้วยปากกาสีน้ำเงิน
ผูกมัดด้วยเชือกระบุเลขที่ห้องและเบอร์โทรศัพท์แฟน
โทรจนกว่าจะรับสายและเบอร์โทรศัพท์ญาติ
ส่วนอีกแผ่นผูกที่ข้อเท้าขวาระบุข้อความว่า
นี่เป็นการฆ่าตัวตายแบบเจตนาทั้งร่างกายชิ้นส่วน
อวัยวะที่ยังใช้ได้ขอบริจาคให้แก่โรงพยาบาลที่ต้องการ
ขออภัยที่ทำให้ทุกคนต้องมาเก็บศพและขอบคุณค่ะ
หลังเกิดเหตุญาติและเพื่อนสนิทเข้าให้ปากคำ
กับตำรวจชุดสืบสวนสนบางนาพร้อมยืนยันว่าเธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
และพยายามกินยารักษาอาการตามแพทย์สั่งมาระยะหนึ่งแล้ว
อดคล้องกับเจมส์เชิญยิ้มและเอกอนุภาพเพื่อนสนิทของผู้ตาย
พร้อมคุณหมอยอมรับว่าช็อกกับการจากไปของเพื่อน
ทั้งที่ก่อนเกิดเหตุได้คุยโทรศัพท์ติดต่อว่าจะซื้อเตียง
และครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่นางแบบสาวคิดฆ่าตัวตาย
เพราะนางแบบสาวคิดฆ่าตัวตายมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม
แต่พวกเขามาพบก่อน ซึ่งปัญหาหลักมาจากเรื่องความรัก
ที่อกหักจากแฟนชาวสิงคโปร์และไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ล่าสุด
เกี่ยวกับแฟนคนปัจจุบันหรือไม่
จะฆ่าตัวตายวันที่หกเพื่อสามีเก่าจะมา
ก็จะมีผมมีพี่น้ำหวาน

การกันอยู่ก็เลยดึงน้องเนี่ยมาร่วมรายการแล้วก็มาร่วมเล่นละคร
มีความสุขน้องบอกว่าขอบคุณมากเลยที่เจอปุ๊บ
พี่น้องจะไม่ฆ่าตัวตายแล้วประมาณนั้น แต่ก็จะมีปัญหาชีวิตนะฮะเพราะน้องพื้นฐานเขาเป็น
ที่หวานเล่นก่อนเสียชีวิต ซึ่งหลายคนมองว่าเพลงนี้
เหมือนเป็นลางบอกเหตุว่าเธอกำลังมีปัญหาชีวิตหนัก
โดยเฉพาะเรื่องความรักที่ถูกแฟนนอกใจ
ซึ่งตามกำหนดคือวันที่ สามสิบ เมษายน
วันที่เธอเสียชีวิตเป็นวันที่ปล่อยเพลงครั้งแรก
น้ำหวานตั้งใจหรือเป็นความบังเอิญ
ซึ่งนัดมือกลองของวงซึ่งเป็นเพื่อนกับน้ำหวานยืนยันว่า
เคยพบหวานกับแฟนใหม่และไม่เห็นว่าทั้งคู่มีปัญหากัน
ผมเห็นเขาก็ยังรักกันดีนะครับ
ตอนนั้นเห็นก็ยังมองว่ายังแบบ
เขายังถ่ายรูปคู่กันเซลฟี่กัน
ใช่ไปซ้อมยิงปืนไปกินข้าวกันอะไรอย่างนี้ครับ
เพลงแฟนเก่าในสมองเราก็เป็นถูกลิงก์อยู่ในนั้นด้วยครับ
ค่ะก็ไม่ได้เป็นความบังเอิญ

ใช่ครับโหเสียใจมากครับช็อกเลย

ก็ตอนแรก เหมือนเหมือนเพื่อนเอามาล้อเล่นกันเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย

พ่อของเธอจะเดินทางมาจากจังหวัดแม่ห้องศร
เพื่อมารับศพลูกไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตรย่านรามอินทา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน